เสื้อผ้าสีดำสำหรับไว้ทุกข์ยังคงเป็นที่ต้องการสำหรับประชาชนนะคะ
ทำให้ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะขอความร่วมมือผู้ประกอบการและห้างค้าปลีกนำมาจำหน่ายในราคาถูก
ติดตามจากรายงานคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ แม้รัฐบาลจะประกาศให้ประชาชนสวมใส่เสื้อสีสุภาพอื่นๆ
อย่างสีกรมท่า สีเทาและสีขาว แทนการสวมใส่เสื้อสีดำ เพื่อแก้ปัญหาการกักตุนเสื้อดำจนขาดตลาด และการโกงราคาอย่างไม่เป็นธรรม
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงตามหาเสื้อสีดำและยอมจ่ายในราคาที่แพงกว่าราคาปกติ อย่างเสื้อสีดำคอกลมที่โบเบทาวเวอร์ ปัจจุบันตัวละ หนึ่งร้อย บาท จากปกติไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท
ร้านที่ว่าราคาถูกมันก็มีนะแต่ว่ามันไม่มีของให้เราอะค่ะมันไม่มีสินค้าทุกร้านทุกร้านก็จะตอบว่าหมดแล้วหมดแล้ว อยากจะหาสีดำมากกว่าค่ะเพราะมันเป็นการไว้ทุกข์ที่ดีที่สุดพี่ว่าสีกรมสีขาวมันก็แทนไม่ได้ในความ
อันนี้พอสั่งร้อยพับปุ๊บเข้ามามาถึงโรงงาน ไปเปิดดูทั้งเหม็นหมู ทั้งผ้ากลิ่นผ้ามีกลิ่นไหมล่ะ ก็ไปดูเมื่อคืนนี้อ้าวอุ้ยผ้านี้อุ้ยผ้าพร้อมที่จะ
เปื่อยแล้ว ก็บอกว่าเราไม่เอานะผ้านี้ บอกถ้าไม่มีขายเราก็ไม่ไม่ไม่ทำไม่ไม่ทำขาย บางคนก็อยากได้กำ
เยอะเราแค่นี้เราก็พอแล้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จึงลงพื้นที่ตรวจราคาเสื้อสีดำด้วยตัวเอง
จึงพบว่าตามห้างค้าปลีกยังคงมีสินค้าอยู่
และสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท
เท่าที่สำรวจดูก็มีทยอยเข้ามานะคะไม่ได้ขาดแคลนนะคะ
ในราคาที่ตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป
ก็แล้วแต่แบบหรือว่าเนื้อผ้า
ก็สามารถเลือกซื้อได้
ก็ขอเรียนท่านผู้บริโภคที่ต้องการซื้อเสื้อในช่วงนี้ว่า

ไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียวหลายๆตัวเพราะกำลังมีของทยอยออกมาอยู่เรื่อยๆ
ขณะเดียวกันนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
หารือร่วมกับผู้ประกอบการสิ่งทอ ผู้ผลิตและห้างค้าปลีก
ได้รับคำยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นราคาและต้นทุนผ้าดิบยังคงเท่าเดิม
โดยในสต็อกของห้างยังคงมีเสื้อสีดำเพียงพอต่อการจำหน่ายให้แก่ประชาชน
โดยในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการปรับลดต้นทุนการผลิต
เพื่อให้สามารถจำหน่ายในราคาที่ถูกลงได้
พร้อมกับจะเข้าร่วมโครงการเทใจถวายอาลัยแด่พระเจ้าอยู่หัวของรัฐบาล
ที่จะนำเสื้อสีดำมาขายในราคาต่ำพร้อมกันในห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน